สำหรับงานหมอลำซิ่งที่กาลสิน

กำลังม่วนกันเลยแต่เห็นบอกว่ามีวัยรุ่นสองคน
ม่วนเกินเหตุม่วนจนมั่วด้านไปตีกัน
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นเจ้าภาพเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงด้วยนะ
ก็เรียกเลยเรียกเป็นตำรวจชุมชนอะไรอย่างนี้
บอกให้ลากตัวมาทีเนี้ยประเด็นก็คือมันมีการเหยียบหน้าโชว์หน้าเวที

เหยียบเข้าไปที่หน้าเนี่ยค่ะนี่คือจังหวะที่

ส่วนที่เห็นถือไมค์อยู่เนี่ยคือผู้ใหญ่บ้านหญิงอะนะคะที่เป็นเจ้าภาพงาน เอาเอา
ทีนี้คุณผู้ชมดูจังหวะนี้คือเขาขัดขืนไงวัยรุ่น

แล้วก็ขออนุญาตเบลอนะคะเนี่ยเอาเท้าเหยียบหัวเอาไว้แบบนี้เลย คลิปนี้ค่ะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหเกินไปไหม เข้าใจแหละว่าไอ้ที่ไปไปวัยรุ่นที่มันไปตีกันในงาน เกินไปเปล่า
หมอลำงานเลี้ยงสังสรรค์หรืองานบุญงานบวชต่างนานาเนี่ยมันไม่ถูก
แต่ในฐานะที่คุณเป็นผู้ใหญ่บ้าน
คุณมีสิทธิ์ลากคนมากระทืบหน้าเวทีแบบนี้เหรอ
คุณมีสิทธิเหยียบหัวคนโชว์หน้าเวทีแบบนี้เลยเหรอ
โอ้โห วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่นะคะที่บ้านท่าแสงในตะบนลำพานอำเภอเมืองกาลสิน
ไปหาผู้ใหญ่บ้านเจ้าภาพงานคนนี้แหละ
ชื่อว่านางสวยภูถมนาคเป็นผู้ใหญ่บ้านท่าแสงค่ะ
เธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงคืนวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
มันมีงานแสดงหมอลำซิ่งในงานอุปสมบทอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษตามประเพณี

มาร่วมงานก็ญาติพี่น้องในหมู่บ้านกันทั้งนั้น
ทีนี้ระหว่างการแสดงหมอลำซิ่ง
ก็ดันมีวัยรุ่นสองคนทะเลาะกันตีกันหน้าเวที
เธอก็เลยต้องขึ้นไปบนเวทีหมอลำแล้วก็คว้าไมค์มา
บอกให้เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุและควบคุมสถานการณ์
คนก่อเหตุวัยรุ่นนั่นน่ะก็ลูกหลานเธอเหมือนกันนั่นแหละ
ซึ่งหลังเกิดเหตุสองฝ่ายก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรกัน
ส่วนตัวผู้ปกครองก็เข้าใจกันดีเพราะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ รับผิดชอบ

คุณต้องเหยียบหัวเหยียบหน้าเขาแบบนั้นเลยเหรอ?
โดยเฉพาะคือคือญาติพี่น้องของคนที่โดนเหยียบอะ

คือใช้เข่ายันเพื่อให้เขาไม่ขัดขืน
ก็ไม่รู้ว่ามันรุนแรงแค่ไหนตรงนี้ยังไม่ได้รับการชี้แจงนะคะ
อ่าไปถามนายสมเจตเต็งมงคลในอำเภอเมืองกาลสินก็บอกว่า

ก็กำชับไปแล้วนะทั้งกำนันเอ่ยผู้ใหญ่บ้านเอ่ย
ถ้าจะมีการแสดงหมอลำหรือมหรสบอะไร
ให้ประสานตำรวจไปดูแลความสงบเรียบร้อยทุกงาน
รณรงคดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย
เพราะมันก็เป็นสาเหตุหลักที่กระตุ้นให้เกิดการทะเลาวิวาสกัน